บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ลบบุรีนะฮะโจรขึ้นบ้านเข้าไปลักทรัพย์ อ่าคือเข้าไปลักทรัพย์เนี่ยเดี๋ยวท่านดูนะฮะว่าไอ้ลักทรัพย์เนี่ยเคยเจอมาถูกลักทรัพย์เนี่ยเยอะขนาดไหนแต่บ้านหลังเนี้ยเขาบอกเขาโดนไปแบบโอ้โหเต็มคาราเบลอะ เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าเป็นยังไง ค่ะ อืม
จะเป็นประตูรั้วอย่างเงี้ยสองชั้นนะครับตอนเนี้ย โจรน่ะได้ลักออกหมดเลยนะครับตลอดแนวครับ ได้รับออกตลอดแนวลักออกตลอดแนวจะเป็น นี่แค่รั้วนะ
รั้วเหล็กมันยังเอาไปตลอดแนวอ่า เขามี ใช่นี่ขนาดมีประตูสองชั้นนะมีประตูข้างหน้าแล้วมารั้วเหล็กก่อนถึงตัวบ้าน นี่รั้วเหล็กเอาไปด้วยนะฮะ คือไม่ใช่ว่าถอดทิ้งนะคือหายไปเลย ค่ะงัดออกตลอดแนว ค่ะโอ้โห
นี่เอาแล้วดูมีภาพไหนอีกในบ้าน ขอดูหน่อยนะฮะ อันนี้งัดกุญแจนะครับ
ไม่ได้ขโมยรถไปสงสัยจะหากุญแจไม่เจอคุณเขมสอน แต่มันชำแหละถอดอะไรไป ค่ะ
มันมากันกี่คน มัน ใช้เวลากันนานขนาดไหนทำบ้านทำรถเขาเละได้ขนาดเนี้ย นั่นน่ะ สิ
คือเวลาคงมีเหลือเฟือแน่แต่มากี่คนไม่รู้

คือโอ้โหนี่บ้านทั้งหลังนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่ตำบลโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะฮะ
เจ้าของบ้านมาเห็นนี่แทบเป็นลมนะฮะคุณสุดาพร
อายุหกสิบเอ็ดปีเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
แค่เห็นรถมันก็เป็นลมแล้วพี่อุ๋ย เป็นลมเลยเนี่ยดูสิ เห็นไหม

หรือมันก็ตั้งใจว่าไม่เอาไปหรอกทั้งคันเนี่ยแยกชิ้นส่วนไปดีกว่า
นี่ตำรวจมาตำรวจยังอึ้งเลยนะฮะสพโคกสำโรงนะครับ
กุญแจบ้านถูกตัดออกประตูรั้วเหล็กเสาเหล็กที่ล้อมบ้านถูกตัด
ถูกเอาไปด้วยนะเอาเหล็กไปด้วยนะ นี่ฮะด้านในนะครับถูกรื้อถูกถอด
คือสภาพเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนเหมือนเหลือพวกกองขยะที่เอาไปไม่ได้อยู่เต็มบ้านอะ
พี่อุ๋ยดู ดูเขาลื้อแบบ ห้องนอน
เสื้อผ้าลื้อกระจุยกระจายหมดเลย ที่หายไปเนี่ยมีแอร์สี่เครื่อง
ทีวีนะขนาดห้าสิบห้านิ้วอีกสองเครื่อง ตู้เย็นสองเครื่องนี่เห็นไหม
เครื่องออกกำลังกายเครื่องซักผ้า รถจักรยานยนต์เนี่ยมันไม่ชำแหละมันเอาไป
ค่ะ อ่า ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าของบ้านคุณสุดาพรที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ
บอกว่า ช่วงที่ผ่านมาไปรับเหมาก่อสร้างได้งานที่ชนบุรี บ้านเนี่ยอยู่ลบบุรี นะ
ไปทำงานรับเหมาก่อสร้างอยู่ชนบุรีเดือนกว่า ปกติเวลาไปไหนเนี่ย คุณสุดา พรกับที่บ้านนะฮะ ค่ะ มาดูครั้งหนึ่งคืองานศพของ
สามีเนี่ยบอกว่าที่บ้านมีกล้องวงจรปิดก็จะคอยดูความปลอดภัยดูบ้านเนี่ยผ่านกล้องวงจรปิด
ผ่านแอปพลิเคชัน แต่ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาตั้งแต่ไปรับเหมาก่อสร้างอยู่ชลบุรีเนี่ย ยี่สิบ
ตุลาคมที่ผ่านมากล้องวงจรปิดมันเสีย มันเสียแล้วมันดูไม่ได้ แต่ก็เอ้าไม่เป็นไรก็ไม่ได้เอะใจอะไร
ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาบ้านค่อยมาดูนี่มันถอดไปหมดเลยนะฮะ
ฝ้าเพดงฝ้าเพดานมันถอดเลยได้เอาไปหมดเลย คือทีเนี้ยเขาต้องรีบทำงานให้ให้เสร็จ
ตามที่ลูกค้าเขาจ้างเอาไว้ไงนะก็ทำต่อนะฮะจนกระทั่งกลับมาที่บ้านที่ลบบุรี
เมื่อสิบสี่พฤศจิกายน ยี่สิบตุลาคมนี้กล้องวงจรปิดเสียกลับมาบ้านสิบสี่พฤศจิกายน
เจอสภาพนี้ครับท่านผู้ชมครับ กลับมากลางดึกเจออย่างนี้เลยฮะแทบเป็นลมนะครับ
นี่คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปทางเจ้าของบ้านเอารูปบ้าน
ตอนที่โจรยังไม่ขึ้นมาให้ดูนะฮะ สวยไหม เห็นไหมเขาตกแต่งไว้อย่างสวยงาม โอ้
สะอาดเอี่ยมเรียบร้อย ค่ะ นี่ประตูรั้วเหล็กที่มันหายไปไง
ก็เขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง เห็นไหมเขาทำบ้านเขาไว้อย่างดี ค่ะ
ตอนนี้หายหมดนะฮะจักรยานยนต์ก็เอาไปด้วยนะ
รถยนต์ที่จอดอยู่นี่ถอดชิ้นส่วนไปเลยนะครับ
ตำรวจบอกว่าพบทรัพย์สินแล้วหลายรายการนะครับ
แต่ส่วนใหญ่เจอแบบพวกของเล็กน้อยที่ตำรวจไปไล่ตามให้เจอนะครับ
ทีนี้รถเก่งคันนี้เนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าเป็นรถที่เป็นรถคู่ใจใช้มานาน
คือมันเก่ามันไปใช้งานอะไรไม่ค่อยได้หรอก
แต่มีคุณค่าทางจิตใจเหมือนรถคันแรกของเขาอะ ค่ะ
เขาขับรถไปทำมาหากินของเขามาอ่าตอนนี้เขาเขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
พอจะมีสตางค์อะไรบ้างแต่เขาไม่ทิ้งรถคันนี้

ทุกอย่างเลย ทุกอย่าง
ไม่ว่าดูเขาทำเหมือนแบบว่า ค้นอะไรขนาดนี้อะแล้วก็
เสื้อผ้าดีๆที่เก็บเป็นชั้นชั้นชั้นใส่รังไว้เป็นเป็นแพ็คแพ็ค
นี่มันทำเพื่ออะไรไม่เข้าใจเนี่ย
เจ้าของบ้านพูดน่าสนใจนะคะถ้าจะขโมยอะไรก็ยกไปเลย
แต่นี่ทำไมต้องลื้อแบบโอ้โหขนาดเนี้ยลื้ออะไรค้นอะไรขนาดนั้นน่ะ
อย่างเสื้อผ้าก็เอาไปนะ ที่ว่าทิ้งเอาไว้เนี่ยคือแบบไม่เอา
คือลื้อมีเวลาเลือกใช่คงเลือกลื้อแล้วเลือกเลือกเลือกจะเอาอะไรดี
ตู้เก็บของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเห็นไหมมัน โอ้โหไม่เวลาเหลือเฟือ คือกล้องวงจรปิดเขาเสียตั้งแต่ยี่สิบตุลา

นั่นน่ะสิแล้วกลับมาสิบสี่พฤศจิกายนนะฮะเจอเจอสภาพบ้านแบบนี้นะฮะ
ตำรวจตามไปเจอผู้ต้องสงสัยที่จะเป็นคนก่อเหตุแล้วนะครับ
ชื่อในรุ่งนะฮะอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวตำบลหัวลำอำเภอท่าหลวงจังหวัดลบบุรี
ถามว่าทำไมถึงสงสัยคนนี้ เพราะตำรวจบอกว่า ในรุ่งเนี่ยเอาของอะที่เป็นทรัพย์สินของบ้านที่เสียหายที่ที่ถูก โจรขึ้นบ้านเนี่ย
เอาไปขาย เอาไปขายให้กับคนที่เขารับซื้อแล้วก็ได้เบาะแสมาไปที่บ้านในรุ่ง
นี่ฮะแต่แม่ไม่ไม่ทันเจอตัวฮะ คือคลาดไปแค่สิบนาที ไม่รู้ว่าไปไหนก่อนหรือว่ารู้แกวก็เลยออกไปก่อนนะครับ ค่ะ
สายฉีดก้นยังมีอะ เอามาหมดอะนี่ฮะ
ทีนี้ก็เลยต้องไล่ตัวในรุ่งเลยนะครับ เออนี่เห็นไหม
ของที่โอ้โหมาอยู่ที่นี่หมดเลย
แต่ที่อย่างอื่นหายไปก็เยอะนะฮะที่หายไปแล้วยังไม่เจอนะครับ
ท่านผู้ชมครับในรุ่งเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่า
ย้ายมาอยู่บ้านหลังที่ตำรวจมาค้นเนี่ยได้สามเดือน
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นว่าเขาขนอะไรมาที่บ้านนะ
เนี่ยมารู้ก็ตอนที่ตำรวจมาเนี่ยแหละว่าทำไมบ้านเขาข้างในมีของเยอะแยะไปหมด
ล่าสุดเนี่ยเห็นคือมีคนเนี่ยขับรถมารับไปเมื่อเช้า

ก็เจอไวก็เจอวันนี้ก็เมื่อคืนก็เจอ
ก็รู้เขาอยู่แล้วก็ไปกันเช้า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไล่จับกลุ่มตัวนะฮะ
แล้วก็สืบสวนขยายผลว่ามีใครร่วมก่อเหตุบ้าง
เชื่อว่าคนเดียวคงไม่สามารถเข้าไปเอาของเอาทรัพย์สินมาได้ขนาดนี้

ค่ะ ท่านผู้ชมส่งข้อความมาบอกนี่ถ้ายกบ้านไปได้ทั้งหลังมันคงยกไปแล้วนะ

นี่ยกเขาเลยนะเนี่ยโหนี่จริงเลยเนี่ย